โดยที่มีคนในห้างมุ่งดู
แต่ไม่มีใครกล้าไปห้าม

โอ้โห คือต่อยกันแบบไม่เกรงใจสายตา

ต่อยทั้งเข่าทั้งอับคัดเข้าไป

มันเป็นคลิปที่บันทึกด้วย

ของประชาชนไปเดินซื้อของจับจ่ายกันอยู่เยอะแยะมากมาย

คลิปนี้มีการถ่ายแล้วก็โพสต์ในโลกออนไลน์
มีคนเข้าไปแชร์ไปดูไปเม้นต์กันเยอะทีเดียวนะครับ
เหตุการณ์ในคลิปเนี่ยเป็นภาพของชายสองคนทะเลาะกันหนักมาก
โดยที่ไม่สนใจคนรอบข้างว่าจะพยายามตะโกนห้ามปรามอะไรเลย
ซึ่งชายคนนึงเนี่ยสวมเสื้อดำพยายามไล่เตะไล่ต่อยชายอีกคนนึงที่ถอดเสื้ออยู่

แม้ว่าจะมีคนที่อยู่ในเหตุการณ์พยายามห้ามแล้วก็ตาม
แต่ว่าชายเสื้อดำนั้นก็ไม่ได้หยุดแล้วก็ไม่เป็นผล
ชายเสื้อดำพยายามวิ่งไล่ต่อยชายคนที่ถอดเสื้ออย่างต่อเนื่องนะฮะ
ทั้งแทงเข่าใส่หน้าต่อยเข้าไปที่หน้า
ระหว่างที่เกิดเหตุก็มีเสียงคนในคลิปตะโกนให้เจ้าหน้าที่มาช่วย
แต่ก็ไม่สำเร็จคุณผู้ชมไม่มีรบพอมาช่วยเลยนะครับ
จนกระทั่งผู้ชายที่ถอดเสื้อไม่ไหวและล้มลงไปกองกับพื้น
สุดท้ายชายเสื้อยำยอมรามือคืออะไม่ไหวแล้วก็แยกย้ายกันไปนะฮะ
อย่างไรก็ตามเนี่ยในคลิปดังกล่าวไม่ได้มีการบอกว่าอย่างชัดเจนนะครับ
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นเมื่อไหร่เพราะอะไรถึงมาต่อยกันแบบนี้
แล้วสุดท้ายจบลงอย่างไรถึงมาต่อยกันห้างในกลางห้างแบบนี้
แต่ว่าเราก็นำคลิปอันนี้เพราะว่ากำลังมีการแชร์กันเยอะในโซเชียล
เอามาให้คุณผู้ชมได้ดูเผื่อให้ตำรวจนั้นติดตามแล้วก็สอบสวนกันต่อไปนะครับ